หนึ่งนะครับเพราะมีคนร้ายบุกเข้ามาที่ห้องของผู้หญิงคนหนึ่งคุณ

แล้วก็ตีตีผู้หญิงคนนี้จนสลบ
แล้วขโมยแหวนไปหนึ่งวงนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโด

ผู้ก่อเหตุเป็นชายสวมเสื้อสีครีม
นี่ครับค่อยเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมือง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบธันวาคมเมื่อวานนี้

เขาเข้ามาแล้วนะถึงประตูคอนโดแล้วนะฮะ
และสักพักหนึ่งเขาหาทางที่จะเข้าไป
ปรากฏว่านี่ครับรอนะฮะรอผลักประตูเข้าไป
เขาเข้าไปในคอนโดแห่งนี้ได้
แล้วไปที่ห้องพักชั้นล่างของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ก็คือนางสาวนพัฒน์อายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าของห้องพัก
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
ทำร้ายร่างกายนางสาวนพัฒน์นะฮะ
จนศีรษะและปากแตกนอนสลบไม่ได้สตินะครับ

ก็รีบเข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

บอกว่าผู้บาดเจ็บออกไปตัดผมมา
ระหว่างกลับมาที่ห้องพักกำลังไขกุญแจห้อง
แต่ปรากฏว่าประตูไม่ได้ล็อก
ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมประตูไม่ได้ล็อก

คนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเนี่ย

ก็คว้าของแข็งตีเข้าที่หัว
แล้วก็ปากของแฟนสาวผู้บาดเจ็บ

ปากผู้บาดเจ็บนะครับตีเข้าปากผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บล้มลงหมดสติครับ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยแฟนสาวผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ

แล้วก็พยายามโทรหาผู้บาดเจ็บ

ตอนแรกงงอยู่ว่าทำไมโทรหาแฟนแล้วแฟนไม่รับสายนะครับ

พบแฟนของเธอนอนหมดสติอยู่
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ

คือคู่นี้จะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงนะครับ
คนบาดเจ็บเนี่ยต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
มันนานไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากที่บอกว่าตัดผมเสร็จแล้วนะกำลังจะเข้าห้อง ก็เลยพอรับสายเขารับอยู่แต่ว่าเขาพูดไม่รู้เรื่อง มีอะไรเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกเขาอยู่ที่ไหนเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาโดนตีอะไรยังไงบอกอ้าวอะไรยังไง เขาบอกว่ามีคนอยู่ในห้องลืมล็อกห้องเหรออะไรเหรออะไรเงี้ย แล้วถามถามทางโทรศัพท์ไม่รู้เรื่อง เนี่ยฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่ห้องพักที่เกิดเหตุ
ก็พบว่านางสาวนพัฒน์ผู้บาดเจ็บ
ก็ยังคงนอนพักอยู่บนเตียงสภาพเธอปวดศีรษะ
ไงเพราะถูกของแข็งตีเข้าที่หัวอย่างแรง
แล้วก็มีคนนี้ฮะนางสาวเมย์ ผู้เป็นแฟนก็คอยดูแลอยู่นะคุณนะ
โดยบอกว่าหลังเกิดเหตุคุณหมอได้ตรวจสแกนสมอง
ยังไม่พบอาการรุนแรงมีเพียงอาการบวมช้ำนะครับ
ก็ให้กลับมาพักที่ห้องเพื่อรอดูอาการ
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นนั่งได้ตามปกตินะ
เพราะเวลานั่งแล้วมันเหมือนแบบประคองตัวไม่อยู่อะคุณ
เสียสมดุลไปหมดเลยจะเอ็นล้มลงตลอดเลยนะครับ
และตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับมีอาการภาวะทั้งคืนเลยนะ
แล้วก็พูดบอกว่าโอ้โหไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้ว

ทีนี้ครับทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวต้องไปหาห้องเช่าใหม่
ที่ไม่อยากอยู่แล้วคือไม่อยากอยู่ห้องนี้แล้วกลัว
อยากไปอยู่ห้องเช่าใหม่นะครับเพื่อให้หายกลัวให้หายกังวลเนี่ยนะฮะ
ส่วนทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปคือแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับ
ขณะที่ทางนิติคอนโดได้เรียกช่างมาติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอีก
โดยเฉพาะตามมุมอับนะครับแล้วก็ให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวเดิม
ว่ามีตัวไหนเสียหายบ้างถ้าพบว่ามีความเสียหายก็เร่งซ่อมให้กลับมาเหมือนเดิม
แล้วก็ต้องดูนะว่าคนร้ายเปิดประตูใหญ่ประตูหลักของคอนโดเข้าไปยังไง
หรือว่าอาศัยจังหวะตอนที่ลูกบ้านเปิดประตูออกมาแล้วก็สวนเข้าไป
อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ